มาที่เรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์กันบ้างครับ
โครงการคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้านะครับ
ยังคงเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไป

และทำกำไรให้กับผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีการไปวัดจากตัวเลขของยอดขาย
ของบริษัทในภาคของอสังหาริมทรัพย์
เติบโตถึงร้อยละยี่สิบหกนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
โครงการแอชตันศรีลมและโครงการไอดีโอท่าพระ
มูลค่าการลงทุนเกือบ เก้าพัน ล้านบาท

ร่วมทุนกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น

เปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนบุรี
สาเหตุที่บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายนี้
งเน้นไปที่การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้า
เนื่องจากเป็นการลงทุนที่สามารถสร้างรายได้ให้บริษัทได้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
อนันดามียอดขายจากโครงการคอนโดมิเนียมกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกินกว่าเป้าหมาย
และยังถือเป็นรายได้สูงสุดเป็นประวัติการ
แสดงให้เห็นว่าความต้องการที่อยู่อาศัยที่ใกล้รถไฟฟ้ายังมีอยู่มาก
หากเปรียบเทียบกับยอดขายอสังหาริมทรัพย์โครงการในแนวราบ
อย่างบรรดาบ้านเดี่ยวหรือทาวน์ฮาวส์
ในปีที่ผ่านมามียอดขายประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท
เมื่อเทียบกับรายได้จากการขายโครงการคอนโดมิเนียมแล้วจะน้อยกว่า ห้าจุดหก เท่า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อนันดาจึงตั้งเป้าว่าจะเปิดขายโครงการใหม่ สิบสอง โครงการ
ซึ่งเป็นโครงการคอนโดมิเนียม เก้า โครงการ
โครงการในแนวราบอีก สาม โครงการ
โดยคาดหมายว่ายอดโอนในปีนี้จะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
และมันเป็นปัจจัยสำคัญในการลงทุนของเรามาตลอด
เราเป็นผู้นำในตลาดนี้นะครับ
ปีนี้เราเปิดทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับเป็น สิบสอง โครงการนะครับ
ใช้สื่อโซเชียลเข้าช่วยในการประชาสัมพันธ์ต่าง
เนื่องจากพฤติกรรมคนปัจจุบันที่เล่นดิจิตอลมากขึ้น
ปัจจุบันมีคนกดไลค์มากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ราย
และยังเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์
ขณะที่ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน
โดยเฉพาะหนี้ภาคครัวเรือนและปัญหาเศรษฐกิจจีน
ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้บรรดาผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการวางแผนการดำเนินธุรกิจ

รวมถึงต้องดูสถานการณ์การลงทุน